กันต่อกับคดีที่มีอดีตข้าราชการครูวัยเจ็ดสิบสองปีนะครับ
เขาถูกคนร้ายฆ่าชิงทรัพย์สุดท้ายตำรวจตามรวบตัวได้
ไม่ใช่ใครเป็นคนงานที่เคยไปรับจ้างตัดย่าในบ้านเขา
แล้วก็รู้ช่องทางในบ้านเขารู้ว่าเขาเอาทรัพย์สินไว้ตรงไหน
แล้วก็เลยไปก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์เขาซะเลยนะครับ
นายสมหวังมีสุธายุห้าสิบปีถูกตำรวจสพบางศรีเมืองจับกลุ่มได้
เพราะว่าเขาไปก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์คุณยายสุพรประเสริฐศิลป์อายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นอดีตข้าราชการครูในบ้านได้ที่เจ็ดสิบเจ็ดหมู่สองตำบลบางศรีเมือง
อำเภอเมืองนนทบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้ากันยายนนะครับ
ตำรวจมีหลักฐานเป็นภาพจากวงจรปิดขณะที่นายสมหวังขี่รถจักรยานยนต์
นี่ภาพนี้รถจักรยานนะฮะปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานผ่านที่บริเวณดังกล่าว
เนี่ยจากข้อมูลพบว่านายสมหวังเคยรับจ้างตัดย่าในบ้านของผู้ตาย
บ่อยเลยนะฮะบ่อยครั้งมากคือก็เป็นคนงานประจำอะ
เวียนไปทำงานให้เขาหลังจากถูกจับกลุ่มนายสมหวังก็สารภาพ
ผมเป็นคนลงมือฆ่าแล้วชิงทรัพย์เขาเอง
วันเกิดเหตุแอบปีนเข้าไปในบ้านตอนสักตีสามไปซ่อนตัวอยู่
รอให้คุณยายออกไปใส่บาทตอนเช้าก่อนแล้วก็จะไปขโมยของ
แต่ว่าจังหวะเข้าไปขโมยของหรือค้นอยู่คุณยายสุพรกลับมาเห็นพอดี
แล้วก็เลยชกคุณยายเข้าไป คุณยายอายุเจ็ดสิบสองนะ โอ้โห
ชกต่อยคุณยายตามร่างกายเข้าไปนะฮะลากเข้าไปในห้องนอน
แล้วก็เอาถุงพลาสติกที่เตรียมมาเนี่ยปิดหน้าเอาหมอนกดทับ
ให้คุณยายขาดใจตายสุดท้ายคุณยายแน่นิ่งไป
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปคุณผู้ชมต้องขออนุญาตนะเนรคุณจริงนะเขาให้งา
ให้เงินแล้วก็กลับมาฆ่าชิงทรัพย์เขาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ระหว่างนั้นนะโอ้โหชาวบ้านตะโกนด่าสาปแช่งกันประณาม ทำคุณยายทำไมอะไรแบบนี้ อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาผู้ตายช่วยตลอดเลยให้งานให้เงิน
ทำให้มีอยู่มีกินก็คุณยายก็จ้างให้ไปตัดย่านี่แหละ
สุดท้ายแหมก็กลับมาฆ่าเขาแล้วก็เอาทรัพย์สินเขาไปนะครับ